คุณสืบสกุลดูด้านหลังสิเนี่ยเป็นเรื่องของชายหาปลาพังงะ
พังงะเพราะอะไรคะเพราะว่าเจอรถเก๋งจมอยู่
แล้วพอไปดูในซากเอ้ามีศพอยู่
เนี่ยแล้วรถเก๋งตะไข้ขึ้นแล้วน่าจะจมหลายวันนะครับ
ส่วนซากเนี่ยถูกขังไว้ในรถเลย ร่างเนี่ยนะฮะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องไปแบบที่ยังมืดเนี่ยนะคะ
ดูสิเตรียมถังออกซิเจนไปเตรียมดำน้ำเตรียมลงน้ำแล้ว
ตำรวจสพศรีราชาที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยได้รับแจ้ง
บอกว่าเจอรถเก๋งนะจมอยู่ในริมอ่างเก็บน้ำ
ไปหารถนี้อยู่สักประมาณสิบนาทีค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้ตอนดำลงไปดำลงไป
แล้วนี่คุณดูสิตอนเอาขึ้นมาเนี่ยคือ
มันอยู่ลึกมากเลยนะลึกสามเมตรน่ะ
แล้วสภาพกันชนหน้าหลุดออกมาแบบนี้
ประตูทั้งสี่บานนี่ล็อกหมดเลยนะคะ
ตัวรถเห็นไหมเห็นคราบไหมเหลือง

ไคร่น้ำเกาะแปลว่ามันจมมาหลายวันแล้วนี่

น้ำเนี่ยแบบโอ้โหไหลออกมาไหลออกมาจากตัวรถนะ
ทีนี้เขาจะปลดล็อกจะดูในรถใช่ไหม
เขาต้องทำยังไงทุบกระจกหลัง
ทุบกระจกหลังแล้วเปิดประตูได้
ปรากฏว่ามีศพอยู่ข้างในนั้นเป็นศพของผู้ชายค่ะ
อายุเนี่ยน่าจะสักประมาณสามสิบไม่เกินสี่สิบแหละ
สภาพศพคือเน่าอืดอยู่ในรถแล้ว
เกียร์รถเป็นยังไงจะได้ดูตรวจสอบ
แล้วกุญแจเนี่ยก็คือมันสตาร์ทอยู่นี่แหละ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหม
มันอาจจะไกลหน่อยนะคะ ใช่ค่ะแล้วท้ายรถเนี่ยเจอเป็นสเก็ตบอร์ด เข้าเกียร์ดีอยู่นะฮะ
หมวกกันน็อกแล้วก็เจอรองเท้าผ้าใบ
ไม่เจอเอกสารอะไรพวกบัตรประชาชนใบขับขี่ไม่เจอนะคะ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วเป็นสิบวันนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็พิสูจน์จากศพดูเขาก็ดูตามเนื้อตามตัวว่า
เอ๊ะมีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีนะคะ
ทีนี้ ชาวบ้านที่เขาไปหาปลาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมออกมาหาปลา
พอดำน้ำลงไปเนี่ยผมเจอรถเก๋งจมอยู่ผมก็ตกใจเลยนะ
รีบมาแจ้งเจ้าหน้าที่จนมาเจอศพผู้ชายอยู่ในรถแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ก็สันนิษฐานว่าใกล้กับจุดเกิดเหตุนะ

ตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับทางลงเนิน
ลงเนินด้วยแล้วไปทางโค้งด้วย ใช่ไม่รู้เหมือนกันนะคุณ
รถคันนี้เขาขับมาแบบด้วยความเร็วหรือเปล่า
อาจจะไม่ชินทางด้วยพุ่งลงไปในอ่างเก็บน้ำแบบนี้ค่ะ
ตำรวจได้มีการตรวจทะเบียนรถว่าใครเป็นเจ้าของ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเป็นใครรวมถึงจะต้องสอบสวนพยาน
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตและอุบัติเหตุครั้งนี้
ส่วนศพกู้ภัยนำส่งที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็เร่งติดตามหาญาติผู้เสียชีวิตมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
คือล่าสุดมีการตรวจสอบแล้วนะฮะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นชายวัยแค่ยี่สิบสองปีเองคุณ
คนตายชื่อนายทัศน์ประสงค์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดพิจิตร

แต่ทีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อไป
ว่าเหตุที่รถมาตกน้ำตรงโค้งหักตรงนี้ตกได้ยังไง
ขับมาได้ไงหรือว่าไม่คุ้นชินเส้นทาง
ชินเส้นทางจริงเพราะว่าจากเกียร์รถเอ่ย
รวมถึงกุญแจรถก็สตาร์ทอยู่
รถก็เป็นเกียร์ดีด้วย ใช่ฮะแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีตะไคร่น้ำเกาะแล้วนะครับโดยเฉพาะด้านนอกแสดงว่าจมอยู่หลายวันแล้วนะฮะก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวต้องไปไล่ดูนะกล้องวงจรปิดก่อนจะมาถึงจุดที่เกิดเหตุนี้
เห็นรถคันนี้ไหมขับขี่มายังไงด้วยความเร็วหรือเปล่านะคะ